เอามาดูเรื่องราวความรักของแม่กับลูกบ้าง โอ้
แม่เนี่ยรักลูกสุดหัวใจอยู่แล้ว

ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นสัตว์เขาก็รักลูกเหมือนกัน
อย่างแม่หนูเนี่ยค่ะเขารักลูกปานหัวใจจะแตกสลายถ้าไม่ได้ช่วยลูก
ช่วยเพราะอะไรไปดูกันค่ะ

หัวใจและสัญชาติยานความเป็นแม่ของสัตว์นี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้คนเลยจริง
แม่หนูตัวนี้ก็กุลีกุจอวิ่งมุดท่อลงไปช่วยลูกของมันก่อนที่รังของมันรูของมันจะถูกน้ำจมน้ำตายอะ
เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนราชวิถีตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วคุณไม่ได้ช่วยแค่ตัวเดียวนะ แม่หนูเนี่ยวิ่งไปคาบลูกออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวหลายครั้งอะค่ะแล้วลูกมันก็ร้องจุดจุดจุดจุด ขอความช่วยเหลือแม่จ๋าช่วยด้วย เฮ้ยมันมันร้องยังไงนะ อ้าวอ้าวไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยมันเปลี่ยนได้ด้วย อ๋อแปลเป็นเป็นภาษานะ โอเค อืม มันเปลี่ยนได้มันแปลแปลไงแปล เป็นภาษาไทยเ ป็นภาษา มนุษย์เป็น ภาษา คนแต่ว่าสุดท้ายท้ายที่ อ๋อภาษาคน
แล้วแม่ก็ช่วยลูกได้อย่างปลอดภัยทุกตัว แม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์ที่พวกเราอาจจะแบบเออไม่ ชอบ เห็นว่ามันอาจจะอยู่ตามคลองอะไรสกปรกแบบ นี้แต่ว่าเรื่องของความรักของแม่กับลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติ ครับ เออเออ เอออืม
ใด ชาติพันธุ์ใดเป็น มนุษย์พันธุ์ไหนเป็นสัตว์อะไรก็รักลูกเหมือน กันใช่ เออเออ ผมก็ชอบเหมือนกันชอบ ช่วยหนูเหมือนกันเห็นหนูงี้ไม่ได้เลยนะ ดิฉันว่าคงไม่ใช่หนูที่ดิฉันนึกถึงแล้วแหละ